เกษมบัณฑิต สองต่อ สาม อันดับที่สี่ ประสานทำเกมนพดลเหยียบบอลกลับหลัง
รัฐอินปันสายตาเหี่ยวยิงเข้า
สามเหลี่ยม แคท เอฟ ซี ตีไข่แตก
แมทสัปดาห์ที่สิบแปดท่าเรือเปิดบ้านต้องการสามแต้มสถานเดียว

ไม่ต้องกระดิกออกนำหนึ่งต่อศูนย์

เสมอชนบุรีแบ่งแต้มหนึ่งประตู
ต่อหนึ่ง อันดับที่สอง
วรุษหวังสมแอร์จี้สับเข้าซ้ายฉีดลูกนี้

แบงคอกตีเสมอห้องเย็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

ขออาสาชงเองฟาดเองตัดบอลลากข้ามแดนขึ้นมาแตะนิดเดียว
เสียวสองคนลอดขาเข้าประตูสุดสวย
ห้องเย็นพลิกกลับมาขึ้นนำสองต่อหนึ่ง